ลาไปหาของดีของอร่อยกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปร้านอาหารตามสั่งที่ว่ากันว่าดังมาก
แถมเป็นคนที่ดังมากในติ๊กต๊อกด้วย

ร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของ

ถ้าเรื่องผัดกะเพราไว้ใจป้าเล็ก
นี่ป้าเล็กแกว่าอย่างนี้

คนเขาเลยเรียกร้านนี้ว่าร้านป้าเล็กติ๊กต๊อก

เป็นไงชื่อป้าเล็กแต่รสชาติไม่เล็กนะครับ

อยู่ย่านคลองด่านซอยแปดทับห้าจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นอีกร้านอาหารชื่อดังในโลกโซเชียล

เต็มจานเลยค่ะ ภาษาบ้านเลยนะ

เออเต็มคาราเบลจริงคุณชิสา
โอ้โหมันน่ากินน่าทานแต่ละอย่างนี่ถ้าเป็นกะเพราแล้วก็ทีเด็ดเขาเลยครับ
หมูกรอบไหมล่ะ กะเพรากุ้ง ไหมล่ะ จัดให้เต็มๆหรือจะ เป็นพวก หมูมงหมู หมักอะไรอย่างเงี้ยไข่ดาวเขา ก็ทอดให้ ใหม่ๆเลยนะครับ เสร็จ พิธีครับไข่ดาวโปะเอออุ้ย
แล้วสั่งผสมกันได้นะ คือ บางคน ไป แล้วมันรัก พี่เสียดายน้อง จาน เมนู แรกของเรานะฮะ ค่ะ
คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรดี อันนี้เรื่องจริงนี่อย่างกุ้งเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใส่หมูลงไปด้วย สั่งมันทุกอย่างเลย
ก็มีเหมือนกันจานหนึ่งไม่แพงหกสิบบาทอะ โอ้โห ถ้ากลัวไปไม่ถูกนะครับคุณผู้ชมครับ จ้า
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะโทรไปถามป้าเล็กป้าเล็กให้อยู่ตรงไหนใครไม่ถูกจ้า
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ